คดีดังที่ประชาชนทั่วประเทศคงเหมือนกับ
มีการจับตาแล้วก็กระเพื่อมไปหลายวงการไม่ว่า
จะเป็นตำรวจหรือแม้กระทั่งกรมราชธรรม
เองนะคะ แล้วก็ล่าสุดเห็นบอกว่ามีการค้นเจอ
เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดเรียบร้อยแล้วค่ะในเรื่องนี้นะคะ
คดีของการยิงสารวัตรแบงค์ค่ะแล้วก็เห็นบอกว่ามีตำรวจถึงหกนาย
โดนออกหมายจับแล้วก็มีภาพที่มีการคุมตัวตำรวจทั้งหกนายเนี่ย
ขึ้นรถคุมขังผู้ต้องหาอีกด้วยนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ย
เห็นบอกว่ามีการพบหลักฐานชิ้นสำคัญทั้งปืนแล้วก็เซิร์ฟเวอร์วงจรปิด
แล้วจุดที่พบคุณผู้ชมรู้ไหมคะมันอยู่ใกล้กับบ้านกำนันนกด้วย
และตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ในการควบคุมวงจรปิดค่ะ
หลายคนก็เชื่อว่าไอ้ตัวเซิร์ฟเวอร์ที่มีการเหมือนกับทิ้งลงไป
แล้วก็ค้นพบเจอเนี่ยคงจะมีพยานหลักฐานเป็นภาพ
ที่เป็นภาพนาทีสำคัญที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้พอสมควรนะคะ
นอกจากนี้คุณผู้ชมคะเรายังมีวงจรปิดที่ได้มา
เป็นวงจรปิดนาทีชีวิตของสารวัตรแบงค์หรือว่าสารวัตรสิวที่ลูกน้องมักจะเรียกกัน
นี่ค่ะเป็นวงจรปิดที่บริเวณหน้าห้องฉุกเฉิน
ของโรงพยาบาลนครปฐม

ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที รถเก๋งสีบรอนเงินขับเข้ามาด้วยความเร็ว
แล้วก็มาจอดที่ด้านหน้าห้องฉุกเฉินจอดยังไม่สนิทเลยนะคะ
คุณผู้ชมมีนายตำรวจเหมือนกับที่นั่งมาฝั่งด้านข้างคนขับ
เปิดประตูแล้วก็วิ่งลงมาเรียกเจ้าหน้าที่เวรเปรย์ที่ด้านหน้าห้องฉุกเฉิน
เพื่อที่จะให้ไปช่วยเปิดประตูด้านหลัง
จากนั้นคนขับรถเก่งก็รีบลงมาเหมือนกันค่ะ
แล้วทั้งหมดรวมทั้งพนักงานของโรงพยาบาลนครปฐมเอง
ก็ช่วยกันนำตัวสารวัตรแบงค์นะคะ
ขึ้นเปรย์เนี่ยค่ะแล้วก็นำตัวเข้าห้องฉุกเฉิน

ทีนี้จากวงจรปิดนี้คุณผู้ชมสังเกตดูไหมคะ
ซึ่งก็คาดว่าจะเป็นตำรวจทางหลวงเหมือนกัน
แล้วก็จากการตรวจสอบพบว่าคนที่นั่งมาเบาะหลังนั้นคือ

เป็นผู้กำกับการสอนอพญาไทพื้นที่กรุงเทพ
เป็นคนที่นำตัวสารวัตรแบงค์ขึ้นเวรเปลแบบนี้ขึ้นเปลนะคะ

ทีนี้เดี๋ยวจะมีอีกมุมหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นวงจรปิดเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ
นาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีในคืนวันเกิดเหตุจุดเดียวกันค่ะ
ที่ด้านหน้าห้องฉุกเฉินมีรถกระบะสี่ประตูสีบรอนทอง
นำตัวพันตำรวจโทวสินพันปีรองผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ซึ่งท่านก็ถูกยิงเหมือนกันได้รับบาดเจ็บสาหัส
นี่คือภาพนาทีที่มีการนำตัวพันตำรวจโทวสินนะคะ
ขึ้นท้ายกระบะสี่ประตูแล้วมาจอดหน้าห้องฉุกเฉิน
จากนั้นก็มีทั้งตำรวจทางหลวงพนักงานโรงพยาบาลเวรเปรย์ที่บริเวณหน้าห้องฉุกเฉิน
ของโรงพยาบาลนครปฐมหลายคนมาก
พยายามที่จะประคองเหมือนในภาพวงจรปิดจะเห็นว่าตัวพันตำรวจโทวสินยังมีสติ
คล้ายกับมีอาการบาดเจ็บประคองตัวเองลุกขึ้น
ก่อนที่จะมีการขึ้นเปรย์นอนแบบนี้
แล้วก็เข้าไปรับการรักษานะคะ

จากภาพวงจรปิดจะเห็นว่ามีตำรวจลงจากประตูฝั่งคนนั่ง
วชิรายาวไทยสงฆ์ค่ะซึ่งท่านเป็นผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ส่วนผู้ชายเสื้อสีเขียวในวงจรปิดนี้มองไปด้วยกันนะคะ
ที่นั่งอยู่ด้านหลังกระบะมีการประคองผู้บาดเจ็บ
ท่านคือพันตำรวจโทนรงค์พิทักษ์ฉนวนค่ะสารวัตรฝ่ายอำนวยการ
กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
คอยประคองแล้วก็พาตัวผู้บาดเจ็บคือพันตำรวจโทวสินลงจากรถ
ส่วนคนขับกระบะคันนี้นะคะก็เป็นตำรวจเหมือนกัน

อยู่ระหว่างการสืบเสาะว่าทราบว่านามชื่ออะไรยศอะไรตำแหน่งอะไรนะคะ
ทีนี้หลังจากมีวงจรปิดที่จับภาพนาทีกระบะสี่ประตูคันนี้แล้วเดี๋ยวเวลาไล่เลี่ยถัดมามันจะมีรถเก๋งสีดำค่ะคุณผู้ชม
นู่นค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะมันจะมีรถเก๋งสีดำอีกหนึ่งคันขับตามมาติดติดคนขับไม่ใช่ใครที่ไหน
คนขับคือพันตำรวจโทนะคะภัทระเป็นสารวัตรสอบสวนสภ.สยายสมในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งทั้งสี่คนเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะนายตำรวจก็มีการเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
ไปพร้อมกับตัวผู้บาดเจ็บคือพันตำรวจโทวสินนั่นเองค่ะ
ในขณะที่วงจรปิดตรงนี้เห็นสภาพนี้เห็นที่ห้องฉุกเฉิน
แต่ในเวลาไล่เลี่ยกันผู้ก่อเหตุคือหน่องและกำนันนกไปอยู่ที่ไหน
อันนี้เป็นคำถามที่สังคมตั้งคำถามว่าในเมื่อก่อเหตุต่อหน้าตำรวจแล้วคนสองคนนี้ไปไหน
วงจรปิดวงจรปิดที่คุณผู้ชมได้ดูอยู่ตอนนี้เราจะเห็นว่ามีตำรวจกลุ่มหนึ่งขับรถ
ตามขบวนของทั้งกำนันนกแล้วหน่องออกจากจุดเกิดเหตุไปไปตามที่ต่าง
นั่นหมายความว่าเขามีการนำขบวนไป นำทางไปไปไหนหนีหรือกลับบ้าน
หรือมีการจับกลุ่มหรือไม่อย่างไรนะครับตัวแรกตอนสามทุ่มสิบนาทีของคืนวันที่หก
หลังจากที่สารวัตรแบงค์ถูกยิงเสียชีวิต
กำนันนกกับหน่องพากันขับรถหนีออกจากบ้านที่เกิดเหตุ
กลุ่มของกำนันนกและหน่องขับรถตามกันไป

ใกล้กับบ้านของกำนันนกนะฮะ
แล้วสามทุ่มสามสิบเอ็ดนาที
กล้องวงจรปิดอาจจะเห็นไม่ชัดสักเท่าไหร่
แต่ว่าได้ข้อมูลมานี่ฮะ

รถฟอร์จูเนอร์สีขาวแล้วขับเข้าไป
แต่มีรถตำรวจสองคันขับตามอยู่ด้านหลัง

ตำรวจทั้งสองคันใส่เครื่องแบบตำรวจ
หมวกกันน็อกสีขาวเป็นเครื่องแบบตำรวจชัดเจน ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นการขับรถเพื่อตามจับกลุ่ม
แต่เหมือนเป็นการตามขบวนไป สักพักมีกระบะฟอร์ดสีขาวขับตามหลังติดๆนะฮะแล้วก็มีฟอร์จูเนอร์สีขาวหลังคาดำขับตามไปอีก
คันอันนี้ไปแล้วหนึ่งคันแล้วก็มีฟอร์จูเนอร์อีกหนึ่งคันตามเข้าไปนะครับ

มีรถจักรยานยนต์ขี่ตามไปสามคันครับ
คันแรกคนที่ซ้อนท้ายสวมเครื่องแบบสีกากีและเสื้อเกราะสีดำ
คันที่สองนะฮะสวมเสื้อสีเหลือง
คันที่สามขับผ่านกล้องไปเร็วอาจจะมองไม่ชัดว่าเขาเป็นใครแต่งกายอย่างไร ค่ะ
ต่อมาวงจรปิดอีกมุมหนึ่งให้ไปเห็นมุมตรงสวนหย่อม
เดี๋ยวจะเห็นเลยว่าเป็นขบวนรถของกำนันนกขับผ่านที่สวนหย่อมไปนี่ฮะ
่งหน้าไปทางด้านหลังวัดตากล้อง
ลัดเลาะออกไปทางที่จะไปเจอกันกับที่บ้านของในหน่องที่ราชบุรีก็คือไปทางเดียวกัน
ถ้ามาถึงตรงนี้ถ้าเลี้ยวขวานี่แหละจะไปบ้านของกำนันนก
แต่ขบวนกลับเลี้ยวอีกฝั่งหนึ่งย้อนแย้งกันเพราะ
ก่อนหน้านี้เขามีการให้ปากคำว่าหลังก่อเหตุหลังเกิดเหตุแล้วเขาขับรถกลับไปที่บ้าน
สรุปแล้วไม่ได้กลับบ้านแต่เหมือนเป็นการขับรถเพื่อต้องการจะหลบหนี
ใช่ หรือไม่ อ่ามันขัดแย้งกันกับคำให้การที่ให้การเอาไว้ ให้การขัดแย้งกัน
แล้วจะเห็นว่าน่องขับรถผ่านจุดนี้ไปค่อนข้างเร็วนี่ฟื๊ด
ไปเลยค่ะนะครับแล้วสิบนาทีให้หลังสามทุ่มห้าสิบสองนะฮะ
จับภาพรถคันเดิมมุ่งหน้าไปทางแยกชนรับประทานเลี้ยวขวาไปทางอำเภอนครชัยศรี
จังหวัดนครปฐมแล้วเป็นทางเชื่อมต่อออกไปยังจังหวัดราชบุรี
นี่หมายถึงมีตำรวจอยู่ในขบวนนี้ด้วยนะครับแต่ตรงนี้คาดว่าในหน่อง
ได้มีการแวะไปเปลี่ยนรถเป็นฟอร์ดเรนเจอร์สีขาวแล้วหลังจากนั้นก็ขับมุ่งหน้าไปทาง
จังหวัดกาญจนบุรีก่อนจะไปถูกวิสามันตอนตีห้าของวันถัดไปค่ะ
นะครับขณะที่พลตำรวจตรีจักริดเครือสุนทรวานิช
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมชี้แจงว่า ตำรวจที่ขับรถในขบวนของกำ
นันนกเนี่ยคือร้อยตำรวจโทนิมิตรสลิดกุลเป็นรองสารวัตรจราจรสพเมือง
นครปฐมไม่ใช่พลขับของผมตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้
ฟังเสียงท่านชี้แจงสักหน่อยแล้วกันครับ เนื่องจากว่าเขามีความสนิทสนมกับทางกำนันมาก่อน
แล้วพอถามท่านผู้กำกับการตำรวจ
ภูทรนครปฐมว่าท่านรู้จักกับกำนันนกไหม

ท่านบอกว่ารู้จักเพราะร้อยตำรวจโทนิมิตรแหละนะฮะ

ก่อนที่ผมจะย้ายมารับตำแหน่งที่นี่ในเดือนตุลาคม
จากนั้นเดือนพฤศจิกายนก็ได้ไปร่วมงานวันเกิดของกำนันนก
ตอนนั้นกำนันนกยังเป็นลูกชายของผู้ใหญ่โหดอยู่

ก็ไปในนามของเป็นลูกของผู้ใหญ่ใช่ไหมก็ไป
ซึ่งตนก็ไปครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ไปอีก
เพราะไม่ได้มีการสนิทสนมกันมากเขาว่าอย่างนั้น
แต่ในภาพก็เห็นว่าไปงานครั้งหนึ่งนะครับ
วันเกิดเหตุร้อยตำรวจโทนิมิตรไปร่วมงานด้วย
สุดท้ายเมื่อมีการยิงกันท่านบอกว่าท่านก็กลับเลย
แต่ยืนยันเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าผิดก็ว่ากันไปตามผิดแหละ

และร้อยตำรวจโทนิมิตเองก็เป็นหนึ่งในตำรวจในหกนายที่ถูกออกหมายจับแล้วในขณะนี้ โอ้โห
ถือว่าเป็นคดีที่กระเพื่อมไปหลายวงการนะคะ
แล้วก็ตั้งแต่ระดับตำรวจชั้นผู้น้อยไปถึงระดับตำรวจชั้นผู้ใหญ่แหละ
ซึ่งหลายคนก็มองว่าคดีนี้มันค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนต่าง
แล้วก็หลายคนก็ถามหาว่าแล้วอาวุธปืนที่ใช้ในการสังหารปลิดชีพตำรวจ
ยิงตำรวจบาดเจ็บ หรือแม้กระทั่งตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ในการบันทึกหลักฐานสำคัญนั้นอยู่ไหนหาเจอหรือยัง
ล่าสุดมีการค้นพบแล้วนะคะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าตอนนี้มีการเก็บกู้ได้
แล้วจุดที่มีการทิ้งของกลางเหล่านี้อยู่ใกล้บ้านกำนันนกมากๆ
วันนี้นะคะตำรวจได้มีการเร่งกู้เซิร์ฟเวอร์ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวข้อมูลวงจรปิดภายในบ้านของกำนันนกเองนะคะ

ที่น่าตกใจคืออาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นอาวุธปืนของตำรวจเองด้วย
ทีนี้หลังจากที่มีการสอบปากคำแล้วก็สืบเสาะนะคะ
จนกระทั่งได้ข้อมูลจากตัวนายเก่ง
นายเก่งเนี่ยคนนี้เนี่ยเป็นตัวละครสำคัญเหมือนกัน
นายเก่งทำงานให้กับกำนันนก
นายเก่งสารภาพว่าเป็นคนเอาอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ย

ทีนี้ตำรวจก็เลยให้นายตัวนายเก่งเนี่ยไปชี้จุดซิว่า
จุดที่มีการฝังปืนเอาไว้เนี่ยจุดไหน

เป็นอ่างเก็บน้ำปลาปลาในพื้นที่เมืองนครปฐม
เป็นจุดที่มีการขุดหลุมฝังปืนเอาไว้
ด้านหลังกรงสุนัขแบบนี้

มีการนำกำลังค่ะในการขุดลงไปในดิน
จนกระทั่งไปเจออาวุธปืนของกลางจริงๆ
และถูกบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกนะคะคุณผู้ชมจุดนี้

โบที่ใช้ในการผูกเก้าอี้ในงานเลี้ยงวันนั้น

ซึ่งตรวจสอบดูเบื้องต้นพอเจ้าหน้าที่เปิดออกมาดูเป็นอาวุธปืน
กล็อกเก้ามมจำนวนหนึ่งกระบอกนะคะ
ในลักษณะที่ขึ้นลำกล้องพร้อมเหนียวไกลอีกรอบหนึ่งเลย
ส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมนอกจากจุดที่มีการฝังอาวุธปืนไปแล้ว
ตำรวจได้มีการให้นายเก่งไปชี้จุด
ที่มีการนำปืนไปซ่อนไว้หนึ่งคืนก่อน
ก่อนที่จะมีการไปฝังไว้ด้านหลังกรงสุนัข
ซึ่งนายเก่งให้ข้อมูลแบบนี้น่าตกใจเหมือนกัน
เก่งบอกว่าเอาปืนไปเก็บไว้ซ่อนไว้ที่บริเวณจุดนี้เนี่ย
ก่อนที่จะมีคำสั่งต้องรอคำสั่งด้วยนะคะ
มีคำสั่งมาว่าให้นำไปทำลายหรือนำไปฝังไว้ตรงไหนเอาไปฝังจุดไหนตรงไหนวันรุ่งขึ้นนายเก่ง
สั่งทันทีก็คือมีการนำไปฝังไว้ที่ด้านหลังกรงสุนัขแบบนี้แหละนะคะก่อนที่จะกลับบ้านไปแล้วก็ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หลังจากนั้นนะคะตำรวจได้มีการนำตัวไปจุดที่บริเวณ
เหมือนกับพบเสียมด้ามไม้ขนาดเล็กก็

ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นตัวของกลางที่ใช้ในการขุดดินฝังปืน
อาวุธปืนเบื้องต้นนะคะจากการตรวจสอบน่าตกใจคุณผู้ชมคะ
ข้อมูลตรงนี้เห็นบอกว่าเป็นปืนของสวัสดิการตำรวจ
ของร้อยตำรวจโทนิมิตสลิดกุลเป็นตำรวจสังกัดสภ.เมืองนครปฐมนะคะ
และก็ยังเป็นพลขับของพลตำรวจตรีกฤษจักริด
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมด้วย
โอ้โหอาวุธปืนนี้เป็นอาวุธปืนสวัสดิการของตำรวจ
ตำรวจนายนั้นเป็นพลขับของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม
แล้วมีการขายปืนต่อให้กับกำนันนก
ก่อนที่จะมีการส่งปืนต่อให้กับตัวนายหน่องท่าผามือยิงตำรวจ

ส่วนปืนที่อยู่ในมือของนายหน่องในวันที่ถูกวิสามัน
ตรวจสอบดูเป็นปืนของกำนันนกซึ่งเป็นเจ้าของปืนเองนะคะ
เพราะว่ากำนันนกเนี่ยมีปืนหลายกระบอกมาก
ทีนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมค่ะ
ท่านก็ได้ชี้แจงว่าปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยเป็นของตำรวจจริงๆยอมรับเลย
ซึ่งเป็นพลขับของตัวเองนี่แหละ
แต่ตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการซื้อปืน
อันนี้ข้อมูลของผู้บังคับการบอกนะคะ

อะจบที่เรื่องปืนก่อนไปต่ออีกหลักฐานชิ้นสำคัญค่ะคุณผู้ชม
เซิร์ฟเวอร์วงจรปิดในบ้านกำนันนก
เจ้าหน้าที่มีการตรวจพบอุปกรณ์ควบคุมกล้องวงจรปิดจมอยู่ใต้น้ำจุดนี้
เห็นบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่าค้นหากันทั้งคืน
สื่อมวลชนกองทัพใหญ่เฝ้ารอติดตามการค้นหาที่บริเวณคลองหลังวัดตากล้อง
ในพื้นที่เมืองนครปฐมใกล้บ้านกำนันนกซะด้วยสิ
ทีนี้ปรากฏว่าเจอเซิร์ฟเวอร์สองชุดด้วยกันคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
มันถูกยัดไว้ในถุงดำและมีน้ำขังอยู่ด้านใน
นักประดาน้ำต้องใช้เวลาในการงมหาทั้งคืนนะคะจนกระทั่งเจอเซิร์ฟเวอร์วงจรปิด
แล้วก็มีการนำขึ้นมาเปิดดูค่ะอุปกรณ์เซิร์ฟเวอร์เนี่ยสองชุดด้วยกัน
ก่อนเจ้าหน้าที่จะมีการส่งกองพิสูจน์หลักฐานภาคเจ็ดเพื่อกู้ข้อมูลทันที
เพราะว่าข้อมูลตรงนี้หลายคนก็เชื่อว่าน่าจะมีพยานหลักฐานสำคัญที่จะเอาผิดได้อีกหลายคนเหมือนกันนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะในการค้นหาเซิร์ฟเวอร์ทั้งสองจุดนี้เนี่ยจากคำให้การของนายโบ๊ท
นายโบ๊ทเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะคะ โอ้โหอันนี้คือก็ตกใจเหมือนกัน
คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่านายโบ๊ทเนี่ยเป็นพนักงานเป็นเหมือนพนักงานของเรือนจำในจังหวัดราชบุรี
เป็นลูกน้องของกำนันนกโอ้โหกำนันนกมีลูกน้องเป็นเจ้าหน้าที่เป็นพนักงานในเรือนจำราชบุรีด้วย
ซึ่งตัวนายโบ๊ทสารภาพว่าเป็นคนนำเซิร์ฟเวอร์สองชุดเนี่ย
ไปทิ้งช่วงสี่ทุ่มของวันที่หกกันยายนในวันเกิดเหตุนะคะ
ทีนี้ล่าสุดพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนายโบ๊ทเป็นพนักงานเรือนจำใช่ไหม
ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวได้มีการสอบถามไปยังนายสิทธิ
รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วก็โฆษกประจำกรมราชทัณฑ์
ท่านเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบแล้วเนี่ย
เพราะว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีเนี่ยคือนายทิตินัน
อยู่ในคืนวันเกิดเหตุจริงๆและเป็นพนักงานราชการของเรือนจำกลางราชบุรี
ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีหกห้าแต่ยืนยันนะคะว่าเป็นแค่พนักงาน
มีการว่าจ้างไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของเรือนจำเขาบินแต่อย่างใด
ทีนี้ล่าสุดตำรวจก็เหมือนมีการจับกลุ่มตัวไป
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบวินัยต่างๆร้ายแรง
เพื่อที่จะเอาผิดทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดด้วยนะคะ
คดีนี้เป็นสะเทือนวงการตำรวจแล้วก็ที่มันสะเทือนใจมากกว่านั้น
คือเป็นปืนของตำรวจที่ถูกขายส่งต่อให้กับกำนัน
แต่ไปอยู่ในมือของลูกน้องกำนัน
แล้วสุดท้ายตำรวจก็ต้องมาจับตำรวจด้วยกันเอง
เพราะตกเป็นผู้ต้องหาร่วมอยู่ในขบวนการนี้คุณผู้ชม
ทำให้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาบอกเลยนะครับว่า
ตำรวจไม่ดีก็ต้องจัดการนะฮะไม่ได้มีข้อละเว้นใดทั้งสิ้น
พนักงานสอบสวนสพเมืองนครปฐมสอบปากคำตำรวจที่โดนจับกลุ่มที่ไปร่วมงาน
ที่บ้านของกำนันนกคือสอบปากคำไปก่อนแล้วยี่สิบห้าปาก
พบหลักฐานแน่ชัดว่ามีผู้เกี่ยวข้องในการไปช่วยเหลือผู้ก่อเหตุ
ก็เลยต้องยื่นสารจังหวัดนครปฐมออกหมายจับไปหกนายอันนี้มีส่วนเกี่ยวข้อง
เป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรคือพันธุ์ตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สมศุกร์
อายุห้าสิบสองปีเป็นสารวัตรสืบสวนสพกระทุ่มแบนสมุทรสาคร
ร้อยตำรวจโทประสาทรอดผลอายุห้าสิบแปดปีรองสารวัตรกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ร้อยตำรวจตรีนิมิตรสลิดกุล คนนี้มีชื่อเป็นเจ้าของปืนก่อนที่จะถูกส่งต่อให้ด้วยนะครับ
อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี รองสารวัตรจราจรสภ.เมืองนครปฐมและเป็นคนที่ขี่รถคุ้มกันกำนันนกหลังเกิดเหตุ
ร้อยตำรวจเอกนรงศักดิ์แตงอำภัยอายุห้าสิบแปดปีรองสารวัตรนะฮะกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ร้อยตำรวจเอกนัทพลนากรครับอายุห้าสิบเก้าปีครับเป็นรองสารวัตรกองบังคับการตำรวจทางหลวงเหมือนกัน
แล้วก็ร้อยตำรวจตรีสันเสริญศรีสวัสดิ์อายุห้าสิบห้าปีรองสารวัตรกองบังคับการตำรวจทางหลวงเช่นเดียวกัน
ทั้งหมดถูกดำเนินข้อหาเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยที่ไม่ให้การช่วยเหลือผู้อื่น
นะฮะหรือว่าช่วยไม่ให้ผู้อื่นได้รับโทษร่วมกันทำลายซ่อนเร้นวัตถุพยานร่วมกันช่วยเหลือผู้กระทำความผิด
และนอกจากนี้ครับทั้งสี่นายที่เป็นตำรวจทางหลวงทั้งหมดนั้นเป็นรองสารวัตรสถานีหนึ่งกองกำกับการสองหรือลูกน้องโดยตรงของสารวัตรแบงค์ ค่ะ
แต่ทำไมถึงไม่ช่วยนะครับก็เลยนำตัวทั้งหกนายไปสอบส่วนที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดจังหวัดนครปฐม
แต่ทั้งหกนายยังคงให้การเขาเรียกว่าให้การภาคเศษทั้งหมดนะครับทีนี้ทางด้านของท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านรองผบตรก็ย้ำนะครับว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยจะให้การแบบใดไม่หนักใจเพราะสารอนุมัติหมายจับจากหลักฐานที่มี
พบว่ามีผู้นำปืนนะจากมือของในหน่องไปซ่อนมีผู้พาหน่องกับกำนันหลบหนีรวมทั้งเก็บวัตถุพยานและเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด
ซึ่งตำรวจไอ้พฤติกรรมแย่แบบนี้ต้องปราบให้เด็ดขาดไม่ต้องช่วยเหลือ
ว่าเมื่อถูกจับก็ต้องใส่กุญแจมือครับ
ที่จะมาที่จะมายิงตัวสารวัตร เพราะฉะนั้นการยิงเนี่ยมันต้องมีคำสั่งให้ยิง วันนี้ตำรวจที่ไม่ดีที่โดยเฉพาะมีวิธีการที่ย่ำแย่แบบนี้นะครับนะวันนี้ก็ต้องใช้มาตรการเด็ดขาดในการขอมาต่อศาลออกหมายจับใส่กุญแจมือ ปฏิบัติเหมือนเช่น ผู้ต้องหารายทั่วไปเนี่ยผู้บัญชาการก็ต้องไปกำชับลูกน้องตัวเองว่าจะต้องไม่ไม่เดินตามหลัง นักการเมืองที่หรือ ผู้มีอิทธิพลแบบอย่างนี้
หวังว่าจะเป็นคำพูดอย่างที่ท่านบอกว่าอย่าไปเดินตามหลังนักการเมืองหรือผู้มีอิทธิพลตำรวจก็ต้องเป็นตำรวจนะครับ
ตำรวจหกนายตอนนี้มีคำสั่งให้ถูกออกจากราชการเอาไว้ก่อนนะครับจากสังกัดภาคเจ็ดแล้วก็สอบสวนกลางวันนี้ก็เตรียมสอบสวนขยายผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทีนี้หลังจากที่มีการออกหมายจับตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีล่าสุดนะคะ ทางด้านของผู้บังคับการผู้บัญชาการต้นสังกัด
ก็มีคำสั่งให้นายตำรวจสองนายในตำแหน่งยศสารวัตรเนี่ยออกจากราชการไว้ก่อนเหมือนกัน เพื่อรอผลการสอบสวนพิจารณาทางวินัย
ซึ่งก็มีคำสั่งนี้มีผลตั้งแต่วันที่เก้ากันยายนคือเมื่อวานนะคะวันที่เก้ากันยายนจนกว่าผลการสอบสวนวินัยจะเสร็จสิ้นไป
นายที่ว่านี้คือพันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สมสุข ตำแหน่งสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็อีกคนนึงคือร้อยตำรวจโทนิมิตรสลิดกุลตำแหน่งรองสารวัตรในการปฏิบัติงานสายจราจรที่สถานีตำรวจภูธรนครปฐมจังหวัดนครปฐมนะคะ
ให้สองนายนี้ออกจากราชการไว้ก่อนเพื่อรอผลการสืบสวนอีกครั้งค่ะคำสั่งนี้มีผลเก้ากันยายนคือเมื่อวานนะคะ